คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ขยิบเข้ามาใกล้หน้าจอทีวีนิดนึงนะคะ
อาจจะต้องเพ่งกันใครมีแว่นขยายหยิบมา
ช่วยดิฉันพิสูจน์หน่อยกับเหตุการณ์ปฏิหารที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เขาบอกว่านี่คือภาพใต้ฐานเมนที่ใช้ชาปนกิจ
หญิงที่เคยเป็นร่างทรงอายุหกสิบปี
เขาบอกว่าเนี่ยเขาเห็นเป็นเจ้าแม่กวนอิมถือดอกบัว
อะคุณ เห็นเป็นลักษณะแบบนั้นใช่ไหม ให้ผู้ชมดูดูภาพใหญ่ๆหน่อย ใช่
คุณผู้ชมลองดูกันนะคะเขาบอกว่าเนี่ยคือเป็นการชาปนกิจศพของนางโม้ย
หรือว่านางกัญญานิตเหลืองรุ่งทรัพย์วัยหกสิบปีนะคะที่ตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้อง
คือเราได้คุยกับลูกชายของนางโมยค่ะเขาบอกว่าแม่เนี่ยเป็นร่างทรง
แต่ว่าเลิกเข้าทรงแล้วด้วยสุขภาพแล้วก็อายุที่มากขึ้น เขาบอกถ้าเขาเปรียบเทียบเนี่ย
จะเป็นลักษณะรูปร่างคล้ายกันแบบนี้สำหรับเปลวไฟที่ขึ้นมา
อ่า อ่าใช่เขาบอกว่าแบบนั้นคุณ ตอนชาปนกิจศพคุณแม่ อันนี้ตามความเชื่อของเขานะ
ตามความเชื่อของเขานะฮะ เออเห็นไหมคุณเห็นไหม ก็สำหรับผมนะ อะ
ผมก็ดูเป็นเปลวเพลิงปกติ อ่าไม่ได้เหมือนอะไรมันอาจจะไม่ อืม
มันอาจจะเป็นเปลวเพลิงแบบขึ้นไปดูแบบเป็นโค้งอะไรหน่อย
แต่มันก็ไม่ได้เหมือนเสียทีเดียวอะไรอย่างนั้น อ่าทีเนี้ยลูกชายเขาบอกว่าที่เขาคิดว่ามันเหมือนเนี่ย
คือมันมีเหตุการณ์นำมาก่อนหน้านั้นอีก เขาบอกว่าคุณแม่เขาเนี่ย ยังไงฮะ
เสียชีวิตกระทันหันครับแต่ว่าสภาพศพนี่นะคือเขาไม่ได้บอกว่าเสียชีวิตจากอะไรอะนะ
แต่ว่าสภาพศพเนี่ยโอ้โหมันมันแปลกมากเลยเพราะแม่เนี่ยเหมือนคนนอนหลับ
ครับ แล้วหน้านี่ยิ้มตลอดเวลาเหมือนคนหมดห่วง ผมแม่เป็นสีชมพู
ครับ เขาเลยบอกว่าเจ้าแม่กวนอิมต้องมารับตัวแม่ไปแน่แน่เลยเพราะว่าแม่เนี่ยทั้งเคารพแล้วก็บูชาเจ้าแม่กวนอิม
ชอบทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น วันเกิดเหตุอันนี้คือคุณแม่ของเขานะ
คือนางโม้ยนะคะวันเกิดเหตุเขาบอกว่าเขากำลังเก็บของในสาลา
กำลังจะเดินไปดูเลยว่าเผาศพเรียบร้อยหรือยังครับก็ปรากฏว่าสับปะเหลอเนี่ยเผาศพเสร็จไปแล้ว
แล้วก็เอารูปเปลวเพลิงใต้ฐานเมนมาให้ดูเขาบอกว่าอุ้ยผมตกใจขนลุกเลยอะ

ตกใจนะครับประหลาดใจว่าเออเป็นเหมือนจริงนะครับ
คงจะเป็นแบบเจ้าแม่กวนอิมมารับเขาไปอย่างนี้หรือเปล่าก็มีส่วนนะครับ
เหมือนคนหลับเฉยเลยครับแบบไม่มีแบบเป็นแบบมีเลือดมีอะไรผิดปกติจากคนหลับไปเลยครับ
แบบหน้าแบบใสเหมือนคนนอนหลับนี่แหละครับ
นับถืออยู่แล้วเขาเคร่งด้วยลูกเขาก็บอกว่าเขาเคร่งเขาก็เหมือนคนทั่วไป
ที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมอะไม่กินเนื้อ เนื้อวัวเนอะอะไรพวกเนี้ยแล้วแกก็มีรูปแบบบูชาเลยอะไรมันพิสูจน์ไม่ได้อะเนาะ
เราก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่ท่านนับถืออาจจะเป็นเรื่องของบุญที่ท่านไปใช่เพราะเพราะแกสายบุญไง
แกจะชอบชอบทำบุญชอบอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยเป็นมีอะไรมีปัญหาอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยแกจะชอบมาก
ถ้าแกมีโอกาสแกก็ทำบุญตลอด ถ้าอย่างตุจีนเนี่ยแกก็จะไปถวายโลงศพตลอดที่เมืองกาญอะ
บางคนก็เออถ้าจะนั่นจริงเพราะว่าแกก็นับถือเจ้าแม่กวนอิมอยู่แล้วอะเนาะ
ซึ่งเราก็ได้คุยกับสับปะเหลอที่เป็นคนทำพิธีเผาศพนางโม้ยด้วยนะคะ
สับปะเลอเขาบอกผมก็เห็นเป็นเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกัน
คือวันนั้นเนี่ยคือผมก็ทำหน้าที่เผาศพตามปกติแหละร่างนางม้วยเนี่ยก็เผาไม่นานก็ไหม้หมด
แต่ทีนี้พอไปเปิดใต้ฐานเมนดูปรากฏว่าเอ๊ะไฟมันยังลุกอยู่เลย
ก็เลยเอามือถือมาถ่ายภาพไว้แล้วก็ส่งให้ลูกชายเพราะว่าโอ้โหดูยังไงมันก็เหมือนเจ้าแม่กวนอิมถือดอกบัว
อะไรแปลกๆผมจะถ่ายไว้ การสังเกตเฉย แล้วก็ให้ลูกเขาดูดูไฟแล้วครับแล้วก็ดูปกติเหมือนทั่วไป
แต่สังเกตแล้วไฟของของของคุณแม่เนี่ยแรงมันเยอะผิดปกติครับ
ตัวเขาใหญ่ด้วยน่าจะเกี่ยวกับ ไขมันในร่างกายด้วยครับ
ผมก็เลยบันทึกภาพไว้เป็นภาพนิ่งทีละภาพสองภาพอะไรอย่างนี้
แล้วก็มาดูก็เหมือนเดิมครับเป็นแบบใกล้เคียง
ก็เลยให้ลูกเขาดูแล้วลูกเขาบอกว่าแม่เขานับถือเจ้าแม่กวนอิมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จินตนาการ จินตนาการของเรา ความเชื่อ นะครับเราไม่งมงายแต่ว่า
ความเป็นไปได้ด้วยความเชื่อครับมันมันมันไปตรงกันไง
ไปตรงกับที่ว่าผู้วายชนเขา นับถือด้วย
ชาวบ้านที่หมู่สามตะบนทุ่งข้อเขาก็ตกออกตกใจกันใหญ่นะคะ
ตอนที่รู้ข่าวว่านางโม้ยเสียชีวิตแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
มดเคยเปิดสำนักร่างทรงก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่
แล้วก็ย้ายไปย้ายไปได้กว่าสิบปีแล้วค่ะ
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านางม้วยเนี่ยแกเป็นคนมีน้ำใจ
แล้วก็แกนับถือเจ้าแม่กวนอิ่มมากเลย

ข้างล่างข้างล่างมันจะเป็นขา อันเนี้ยมันน่าจะเป็น

ค่ะสี่สามใช่หนูเห็นเลขหนึ่งเลยนะแม่

แล้วแต่ตาคนนะ อืมอืม

มา น่าจะสามวันนะ

แล้วก็เวลาเขาย้ายไปอยู่หนองบ่อน่ะ

นี่ป้าแชล่มบอก

เห็นค่ะเห็นชัดด้วยดิฉันเห็นมุมจอข้างบนด้วยค่ะสามสองอะ
ป้าหันบอกว่าผู้ตายก็เป็นคนมีน้ำใจ

เห็นหลายตัวเหมือนกันนะป้า

ตอนที่ผู้สื่อข่าวเราสัมภาษณ์สับปะเหลออยู่

มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกศพที่กำลังเผาที่วัดรางเทียน
อยู่ห่างไปแปดกิโลอะนี่เผามาชั่วโมงกว่าแล้วไม่ไหม้สักที
เอาตามสิตามไปดูซิมันเกิดอะไรกันขึ้น

พี่ดำไปสับปะเลอดำขี่นำไปนู่นเลยค่ะ
เราก็ขับรถตามนี่ไปดู
ที่วัดรางเทียนมีญาติผู้วายชนรออยู่นะคะ
สับปะเลอบอกเอาจุดทูปก่อนไม่ต้องห่วงนะ
แล้วก็มีนางปรานีเสียงโสมพี่สาวของผู้ตายนะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าคนตายเนี่ยชื่อว่านัทพัฒน์
อายุสี่สิบสามปีป่วยด้วยโรคมะเร็งมากว่าสองปีแล้ว
รักษาแล้วก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เสียชีวิตนะ
กลัวเขาจะห่วงเพราะเขาอายุยังน้อยอยู่เขาอาจจะไม่อยากไปอะไรอย่างนี้ ก็บอกว่าให้ให้ไปดีๆ ให้ให้ไปอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ตอนนี้ก็สบายใจ
ก็สบายใจขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าเราได้ไหว้แล้วเราก็พรมน้ำมนต์บอกเขาแล้ว นี่ค่ะ
พี่ดำแกก็มาทำหน้าที่นะคะมาช่วยพระท่านก็ในการที่จะให้ร่างของผู้วายชนเนี่ยเผาให้หมด
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเผามาชั่วโมงกว่าเนี่ยไหม้ไปแค่ครึ่งเดียว ซึ่งพี่ดำก็บอกนะคะว่าจริงๆผมเป็นสัปเหร่อมานานนะเหตุการณ์แบบนี้เจอบ่อย แต่ลักษณะมันก็แตกต่างกันไปนะถ้าเอาตามความเชื่อของผมนะ การที่ศพไม่ไหม้สักทีเนี่ยเป็นเพราะว่าอาจจะยังมีห่วงอยู่ก็เลยจะให้ครอบครัว อืม ครับ อ่า
ให้ญาติเนี่ยจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวว่าเออไม่ต้องห่วงนะไปผุดไปเกิดอะไรแบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่าบางกรณีมันก็เจออัฐิของผู้วายชนในรูปแบบแปลกๆก็มีนะมีเป็นรูปแบบบิดเกลียวบ้างเป็นสีชมพูบ้างหรือว่ามีลวดลายอะไรแบบนี้เขาก็มักจะถ่ายภาพแล้วก็ส่งต่อให้กับทางครอบครัวดูอะไรเงี้ย ครับ ครับ
มันก็มีคำอธิบายนะ ทาง วิทยาศาสตร์ก็เคยบอกเคยบอกมาแล้วเหมือนกันอย่างเรื่องอัฐิเป็นสีชมพูเนี่ยคือมันทำ ปฏิกิริยา หรือบางทีเวลาเผาไหม้ช้าหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่สวมใส่อะไรต่างๆด้วย ใช่ฮะ อืมครับในมุมหลักวิทยาศาสตร์มันก็มีอยู่